เรื่องของมาตรการต่างที่สวบคออกมาโดยเฉพาะการแบ่งพื้นที่โซนสีนะ
ตอนนี้บ้านเรามีโซนสีส้มกับโซนสีฟ้านะฮะ
การแบ่งพื้นที่การกำหนดมาตรการทั้งด้านสาธารณสุขและเรื่องของเศรษฐกิจ
มันต้องเดินควบคู่กันไปนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านฟังครับ
ฟังข่าวช่วงนี้ต้องมีสติ แล้วต้องไตรตรอง

แต่ละวันเห็นข่าว เห็นหัวข่าวเห็นโลกที่ส่งกันในออนไลน์
มันทำให้มีความรู้สึกว่า แล้วของจริงมันคืออะไร
อย่างสายพันธุ์ที่ผสมใหม่เนี่ย
หนังสือพิมพ์พาดหัวเป็นสองแนว
แนวที่หนึ่ง เป็นแนวสยองน่ากลัวมาก
อีกแนวที่หนึ่งบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง มันยังไม่เกิด
แล้วยังไม่มีปรากฏหลักฐาน แล้วมันมาจากไหนโน่นมาจากไซปรัสโน่น
ฉะนั้นฟังข่าวช่วงนี้ต้องมีสติเพราะเรายังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
หมอเองก็แตกต่างความเห็นกันเยอะ
แต่เรื่องที่กำลังจะหยิบมา ขีดเส้นใต้วันนี้ก็คือ
ข่าวมันสืบเนื่องมาตั้งแต่วันศุกร์ ที่ประชุมสบค.
สุดท้ายภาคธุรกิจเขาก็โล่งใจนะครับเพราะว่า ไม่ได้ล็อกดาวน์
ไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์ แต่ว่าให้เพิ่มความเข้ม ไม่มีการล็อกดาวน์
แต่ในภาพย่อย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ภาคการท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ท
สายการบินมักกุเทศ มันอยู่ในภาวะซึมลงไปอีกแล้วครับ

เพราะว่าบรรยากาศมันอยู่ในจุดที่ ถูกเตือนให้ระมัดระวังตัวมากขึ้น
ทำงานจากบ้านเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจหงอยไปเยอะ
เพราะว่าในสำนักงานใหญ่แห่งหนึ่งสักแห่งหนึ่งตึกตึกหนึ่งเนี่ย มีคนทำงานกันเยอะ
ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ตึกนั้นอยู่ข้างหลังตึก หรืออยู่ในบริเวณตึก
แต่ก่อนนี้เคยกินคึกคักเขาก็อยู่กันได้
พอคนทำงานบ้านกันมากมาทำงานที่ออฟฟิศน้อยอ้าวแล้วจะขายใคร
ก็มีปัญหาครับ มันมีปัญหาโยงกันไปหมด ความรู้สึกที่ว่า ไม่อยากจะออกไปไหนในช่วงนี้กลับมาอีกแล้ว
พฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอย การออกไปกินข้าวนอกบ้านไปช้อปปิ้ง ถูกเบรก
เบรกด้วยความรู้สึกความกังวลว่า อยู่บ้านดีกว่า ทำข้าวกินกันเองดีกว่า สั่งแกร็บสั่งอะไรต่ออะไรมาให้ส่งให้ดีกว่า
จะพาครอบครัวไปไหนมาไหนวันหยุด ก็สะดุดหยุดชะงักเพราะความกังวล ไม่ห้าม แต่เตือน
เสียงเตือนจากรัฐบาลเสียงเตือนจากสบคเสียงเตือนจากคนในครอบครัวด้วยกัน มันทำให้ภาคธุรกิจมีปัญหาครับ
ตัวชี้วัดอย่างหนึ่ง วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยลองขับรถไปโน่นมานี่ดูโอ้ยรถโล่ง เข้าไปในห้างสรรพสินค้า คนบางตาอีกแล้ว
ร้านอาหารทั้งหลายนั่งกันโหลงเหลงอีกแล้ว ยอดขายเริ่มไม่พอกับรายจ่ายอีกแล้ว
ฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่ว่า ถึงไม่ล็อกดาวน์ แต่บรรยากาศธุรกิจมันซึมมันหงอย ผมเนี่ยชอบใจตัวแทนภาคธุรกิจท่องเที่ยว ที่เขาเดินทางไปยื่นหนังสือกับกระทรวงสาธารณสุขวันก่อน ชื่อนายณฤทธิ์
วชิระอมรเลิศ เขาบอกว่าวันนี้เนี่ย ภาคธุรกิจท่องเที่ยว ทั้งหลายทั้งปวงได้รับผลกระทบจากการ จากข้อมูลและการสื่อสารที่ออกมา ทำให้โควิดสายพันธุ์เชื้อโอมิครอน มีความน่ากลัวเกินจริงนี่ตรงนี้ ตรงที่ว่าการสื่อสารที่ออกมาทำให้โอมิครอน มีอานุภาพร้ายแรงเกินจริง

นุภาพทำลายล้างเกินจริง เขาจึงอยากให้กระทรวงสาธารณสุข เวลาออกข่าวเนี่ยให้ทำความเข้าใจกับประชาชนหน่อย ให้ทำความเข้าใจว่าไอ้โควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย มันไม่รุนแรงนะ รักษาหายได้นะ ขอให้ประชาชนใช้ชีวิตอยู่กับสถานการณ์นี้ให้ได้ จนไม่ตระหนกจนเกินเหตุ ผมคิดว่าข้อเรียกร้องของคุณนฤทธิ์เนี่ย
สอดคล้องกับโลกออนไลน์และข้อมูลจากหมอบางคนในท่วงทำนองเดียวกัน คือข้อมูลที่ว่า ไอ้โอมิครอนเนี่ยมันติดง่าย ระบาดง่าย ระบาดเร็ว แต่ติดแล้วไม่รุนแรง บางข้อมูลเขาบอกว่ามันเหมือน เป็นไข้หวัด
รักษาตัวอยู่กับบ้าน สี่ห้า วันก็หายไข้หายไปเอง โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว
หมอเองทางโรงพยาบาลทางสาธารณสุขเขาก็ประกาศ ใครไม่มีอาการไม่ต้องไปโรงพยาบาล อยู่กับบ้าน ในต่างประเทศ
ข้อมูลที่เข้ามาก็ใกล้เคียงกันคือ โอมิครอนมันระบาดหนักระบาดเร็ว
แต่ผู้คนของเขาก็ยังใช้ชีวิตได้เป็นปกติ เขาไม่ได้ตระหนกไม่ได้ตกใจจนเกินเหตุ
ข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ออกมา ก็ไม่มีเรื่องที่จะน่าตื่นเต้นใหญ่โต
ระดับพาดหัวข่าวเหมือนบ้านเรา นี่คือมุมมองของ ภาคธุรกิจรายย่อย
ซึ่งแน่นอนครับว่า เขากลับมาได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะว่าในมุมมองของสาธารณสุข มุมมองของหมอ สิ่งที่หมอคิดคือ จะรุนแรงหรือไม่รุนแรงไม่รู้ล่ะ
แต่ต้องถือหลักป้องกันเอาไว้ก่อน ป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อเอาไว้ก่อน ป้องกันไม่ให้คนติดเชื้อเอาไว้ก่อน
แล้วข้อมูล ที่ได้รับ มันก็ไม่ชัดเจน ไอ้ที่บอกว่า ติดแล้ว
ไม่มีใครป่วยหนัก แต่ว่าฟังจากองค์การอนามัยโลกที่เขาออกมาเตือน เขาบอกเอ๊ะ ติดแล้วป่วยหนักก็มี
ในต่างประเทศมีคนตายแล้วด้วย อ้าว แล้วจะยังไง
ผมถึงบอกนี่เป็นภาวะความหนักใจของ ระบบสาธารณสุขบ้านเราความหนักใจของสบค.
สุดท้ายรัฐบาลก็ตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะชั่งน้ำหนัก
ระหว่างวงการสาธารณสุขกับวงการเศรษฐกิจวงการธุรกิจ
ว่าจะเอายังไง ข่าวที่ออกมาเมื่อวันศุกร์ก็รู้กันทั่วหมดแล้วไม่ล็อกดาวน์
แต่ว่าให้อยู่ในดุลยพินิษฐ์ของเพิ่มความเข้ม
ต่างจังหวัด นายกสั่งให้ทุกจังหวัดรับมือ
คำถามคือ การชั่งน้ำหนักในการรับมือเนี่ย
มันจะเอายังไง จะให้จังหวัดรับมือในระดับไหน
ถ้ารับมือเข้มเกินไป อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
ธุรกิจในจังหวัด ก็ซึมก็หงอย ลำบากกันไปหมด
แต่ถ้ารับมือหย่อนเกินไป เดี๋ยวพอเกิดติดเชื้อขึ้นมา
จังหวัดก็โดนตำหนิ ว่าปล่อยประละเลย
มันก็เลยกลายเป็นความหนักใจของ
จังหวัด ของผู้ว่าราชการจังหวัดของสาธารณสุขจังหวัด
ของคณะกรรมการควบคุมโรคประจำจังหวัด
สุดท้าย มาตรฐานในการอนุญาตหรือไม่อนุญาต ก็ต่างกันครับ
มันขึ้นอยู่กับ ผู้ว่าขึ้นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุข
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ ควบคุมโรคในจังหวัด
มันก็เกิดคำถาม ตามมามากมายจากผู้ประกอบการว่า

ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือ สบคต้องมีมาตรฐานกลางครับ
ออกมาตรฐานกลางให้มันชัดเจนออกมา
ว่าที่ที่ประกาศออกมา เมื่อวันศุกร์เนี่ย
อันนั้นในภาพใหญ่ ภาพย่อยเนี่ย
อะไรได้อะไรไม่ได้ประกาศออกมา
เพราะว่าการใช้ดุลยพินิษฐ์เนี่ย มันลำบาก
ระบบการใช้ดุลยพินิษฐ์ในแวดวงราชการเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา
ที่นำไปสู่เส้นสายการวิ่งเต้น
ใครมีเส้นมีสายก็เปิดได้ทำได้
ฉะนั้นมาถึงวันนี้
สรุปโจทย์ใหญ่ของทุกประเทศทั่วโลก

เราจะอยู่กับโควิดอย่างไร ที่จะได้ทั้งความปลอดภัย และธุรกิจก็ไปต่อได้
อันนี้โจทย์ยากครับ แต่ผมคิดว่า ราชการไทย สบคกระทรวงสาธารณสุข
ต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้ และคำนึงถึงคนทำมาหากินกันให้มากๆ
อย่าให้เป็นอย่างที่ต้องพูดแล้วพูดอีกก็คือว่า ตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายตายแล้วฟื้น
หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวัน